มาดูคลิปนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโซเชียลนะฮะ
เกินไปไหมครูเตะครูตบหลังนักเรียนอักอักอักแบบนี้
สาเหตุเพราะเล่นบอลกันในห้องเรียน
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนเพราะว่าเราเดินทางไปที่โรงเรียน
เพื่อไปตรวจสอบเหตุนี้ด้วยนะดูคลิปกันสักหน่อยนะครับ
นั่งยองๆเออแล้วก่อนลูกฟุตบอลไหม มึงต้องเจอของจริง

อักอักโดนทุบแบบนี้ตั้งแต่เตะตอนแรกอะ

ครูบอกอ้าวถือบอลนั่งยองเดี๋ยวเตะให้
แล้วก็เตะเข้าไปโดนบอลเลยฮะแต่มันก็ไปกระแทกหน้าอกเด็ก
หลังจากนั้นเอาก้มมาอักอักอักทุบหลังเลยนะฮะ

แล้วครูคนนี้ยังพูดทิ้งท้ายด้วยว่า

เด็กก็มองหน้าครูคงสงสัยอยู่ทำไมครูถึงพูดแบบนี้
ทำไมครูถึงทำแบบนี้นะครับ ค่ะเออ
นำมาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความ
บอกว่าผู้ปกครองบางท่านเห็นว่าไม่สมควรและไม่เหมาะสม

ถามสังคมให้ช่วยกันตรวจสอบหน่อย

ตอนนี้ใกล้เกษียณแล้วนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลย

เด็กน่าจะมสามแล้วล่ะทำผิด

คุณแต่ว่าคอมเมนต์เนี่ยนะที่ดิฉันเข้าไปอ่านดูนะ

ถ้าเกิดว่าเด็กที่โดนเป็นลูกของเขานะ

มาจัดการกับครูคนนี้ นะฮะ
เมนต์บางคนบอกพ่อแม่ส่งลูกให้มาเรียนหนังสือ

แต่ไม่ควรลงโทษกันถึงลงมือลงไม้อักแบบนี้นะครับ

อยู่ในโซเชียลร้อนระอุแบบนี้นะคุณนะ

เพราะว่าในโซเชียลเขาก็ระบุพิกัดไว้บ้างนะครับ
ลงพื้นที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะฮะ
คือโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ

ไม่อนุญาตให้ผู้สิทธิ์ข่าวเข้าไปด้านใน

รู้แล้วแหละว่าคลิปมันเผยแพร่ออกไปนะครับ
ทีนี้เราไปเจอกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลและติดตามพฤติกรรมของนักเรียน
ก็คือนายเลิศชายอุปการกิจนะครับ

ทีมข่าวก็พยายามที่จะถามจะคุยด้วยบอก

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองแต่ก็เข้า

แต่ต้องรอบทสรุปจากทางผู้บริหารของโรงเรียนดูก่อนนะคุณนะ
อย่างไรก็ตามฮะขณะนี้ผู้บริหารของโรงเรียนเนี่ย
ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการ
และสมาคมสิทธิ์เก่าสมาคมนักเรียนเก่าสมาคมผู้ปกครอง
เจ้าหน้าที่จากสพสำนักงานประถมศึกษา

ถึงกรณีไหนกรณีที่เป็นคลิปนี่แหละ
ประชุมกันอยู่ สรุปออกมาอย่างไรคุณผู้ชม ค่ะ
เดี๋ยวรอนะฮะทีมข่าวของเราก็รอติดตามข้อสรุปออกมาว่า
จะมีการลงโทษหรือจะมีการชี้แจงออกมายังไง